คุณผู้ชมคะดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าหน่อย
คุณนึกเส้นนั้นออกใช่ไหมคือถนนก็ยังทำไม่เสร็จเลยด้วยนะ
ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์รถค่ะรถสายเก้าสองเบรกแตก
แล้วทีนี้คนอยู่บนรถด้วยนะผู้โดยสารอยู่บนรถด้วยนะนี่
ไปชนกับตรงเสาแบบนี้คุณ

ก็ตามแต่คนมาต่อรถตรงนี้เยอะเลยค่ะ

ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ สิบสี่ คน
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลลาดพร้าวเพราะว่าใกล้กับตรงนั้นที่สุด
คนขับกับกระเป๋ารถเมย์ไม่ได้เป็นอะไรนะ
แต่ตัวรถชนกับเสาไฟตรงหน้าป้ายรถเมย์
โดนสะเก็ดพวกสะเก็ดจากเสาไฟนะ
พอชนแล้วปุ๊บไอ้สะเก็ดพวกนี้มันก็หล่นลงมาใส่กระจกหน้ารถแตกค่ะ
คนขับรถสายเก้าสองบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะผมก็ขับรถออกมาตามปกติเลย

พอมาถึงจุดตรงนี้รู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกอะไรแปลก

แล้วมารู้ว่าเอ้าเหยียบเบรกเท่าไหร่ก็เหยียบไม่อยู่
ตัดสินใจหักเข้าไปชนเสาไฟหน้าป้ายรถเมย์รถถึงหยุด
แล้วหลังจากนั้นก็มาดูซิว่าผู้โดยสารแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง

กระจกหน้ารถแตกหน้ารถฝั่งซ้ายยุบไฟแตกด้วย
แล้วกู้ภัยก็เนี่ยค่ะอันนี้เป็นช็อตที่เอาคนเจ็บลงมาจากรถแล้วนะ
แล้วก็รีบประสานกับรถกู้ชีพกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจก็ต้องเอาตัวคนขับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สนรัฐพร้าว
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
ดูสิผู้โดยสารแต่ละคนโอ้โหปากแตกเลือดกำดาวไหล

ยิ่งเป็นรถแบบต้องรับแบบสาธารณะอย่างนี้มันต้องตรวจเช็คสภาพ